ตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้ยังคงน่าเป็นห่วง
เพราะว่ายังคงเจอเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือฝนตกตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของพายุ
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นปกติกับมรสุมที่เกิดขึ้นในภาคใต้
ส่วนที่นราธิวาสตอนนี้เหตุการณ์น้ำท่วมก็ขยายวงกว้างมากขึ้นครับ
ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยทาน้ำใจสวัยโกลก
จังหวัดนราธิวาสนำรถไปอบพยพชาวบ้าน ห้าสิบเจ็ด คนครับ
มีทั้งเด็กเล็กคนชะลาไปอยู่ที่ศูนย์อบพยพโรงเรียนเทศบาลสี่ชั่วคราวก่อนนะครับ
หลังจากน้ำท่วมขยายวงกว้างทั้งจังหวัด
เนื่องจากว่าแม่น้ำสายหลักสามสายคือแม่น้ำสุไงโกลกบางนาราแล้วก็สายบุรีล้นตลิ่งครับ
ซึ่งจุดที่ถือว่าวิกฤตขนาดนี้คืออำเภอสุไงโกลก
เนื่องจากว่าน้ำป่าบนเทือกเขาสันกราคิรี
ไหลบ่าลงมาสมทบกับปริมาณน้ำฝนในแม่น้ำสุไงโกลก
ทะลักเข้าท่วมบ้านบริเวณแปดหมู่บ้าน
ด้านสำนักงานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รายงานมีน้ำท่วมบ้านเรือนสามร้อยหมู่บ้านสิบสามอำเภอครับ
มีประชาชนเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
โรงเรียนสังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาส

พื้นที่การเกษตรเสียหายเกือบ เจ็ดพัน ไร่ครับ
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดยาลากันหน่อยนะคะ

หลายหมู่บ้านต้องตัดขาดจากโลกภายนอก
แล้วก็ใช้เรือสัญจรผ่านไปมาเนี่ยนะคะ
ครอบครัวก็ต้องอบพยพอาศัยริมถนนชั่วคราว
เนื่องจากบางจุดน้ำท่วมสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะนี้เขตเทศบาลนครยาลาได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ

สูบน้ำลงไปสู่แม่น้ำปัตตานี
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ประกาศหยุดการเรียนการสอน

กว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย
เนื่องจากว่าเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัยของน้องนักเรียน

ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่สตูนครับคุณผู้ชม
ตอนนี้น้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์ไหลทะลักแล้วนะครับ
ทำให้ไปท่วมบ้านวังนานในของตำบลน้ำผุดอำเภองู

ชาวบ้านและชุมชนล่องแก่งวังสายทองกว่า ยี่สิบ แห่งครับ

เนื่องจากว่าตอนนี้สภาพน้ำเชี่ยวกรากมาก
แล้วก็น้ำไหลท่วมที่พักด้วยนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าหลังจากน้ำเริ่มลดระดับลง

ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ช่วยกันทำความสะอาดคาบโครนต่าง

ประกอบกับมีฝนตกลงมาเพิ่มทำให้น้ำสูงกว่าเดิม
ชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรอย่างที่เห็นนะครับ
ทางด้านของนายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงสาขอไปครับประหลัดกระทรวงมหาดไทยยืนยันนะครับว่า
สถานการณ์ฝนตกหนักในขณะนี้เป็นร่องมรสุม
พายุซึ่งก็เป็นปกติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
โดยตกต่อเนื่องกันครับส่งผลให้น้ำเยอะ
น้ำท่วมขังในพื้นที่รุ่มต่ำ
จึงได้มีการประสานไปนะครับ
ก็มีการประสานพื้นที่ปิดสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่ง
น้ำตกเกาะแก่งต่างแล้วก็เรือเล็กนั้นให้งดออกจากฝั่งในช่วงนี้
สำหรับการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
ได้มีการดำเนินการประสานงานกับกองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมกำลังคนและก็ระดมเครื่องจักรกลในพื้นที่อื่น
เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย
รวมไปถึงสำรวจจุดปลอดภัยเพื่อเตรียมการอบพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
ด้านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด
ไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกหรือเชื่อข่าวลือตามโซเชียลมีเดียครับ
และเตือนประชาชนให้รู้ข้อมูลก่อนทุก
ครั้งจะได้เตรียมพร้อมในการรับมือกับฝนที่จะตกครับ